คุณผู้ชมคะตามข่าวนี้กันหน่อยค่ะ
ใครที่ติดตามข่าวมาจะได้ยินคำว่าไอซ์หีบเหล็ก
คือมันเป็นเหตุการณ์ที่ในไอซ์เนี่ยนะคะมีการไปฆ่าน้องกุ๊กกิ๊ก
ก่อนหน้านี้เนี่ยเอาศพน้องกุ๊กกิ๊กคือเอาน้องกุ๊กกิ๊กใส่ในหีบเหล็ก ใช่ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นมารู้ว่าน้องเสียชีวิตแล้ว
แล้วก็มีการเอาศพน้องไปฝังดิน
แต่ทีนี้เมื่อวานค่ะมีการลงไปที่สระน้ำบริเวณบ้านของในไอซ์
ไปงมเจอกระดูกชิ้นส่วนกระดูกในยี่สิบกว่าชิ้น

ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็มีการงมหาชิ้นส่วนหัวกะโหลกเพิ่มเติมด้วย
ผู้สื่อข่าวของเรารอรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบอยู่นะคะ
เราไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคุณระวีการแก้ววิจิตร
รายงานสดจากบ้านพักซอยเพชรกะเสม สี่สิบเจ็ด ค่ะ

เจ้าหน้าที่ยังคงระดมกำลังดำน้ำเร่งค้นหาศพอีกหนึ่งศพนะคะ
ตามที่พยานนะคะได้ให้ข้อมูลไว้ว่ามีอีกหนึ่งศพนะคะอยู่ในหีบเหล็ก
ถูกถ่วงน้ำเอาไว้ภายในพื้นที่บ่อน้ำนะคะที่อยู่ด้านหลังตัวบ้านของในไอซ์หีบเหล็กค่ะ
ซึ่งตอนนี้ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้ดำน้ำไปกว่าหนึ่งชั่วโมง
แล้วก็พบว่ามีโครงกระดูกอีกกว่าสามสิบชิ้นนะคะรวมไปถึงซากโครงเหล็กนะคะ
ซึ่งก็เป็นซากเรือไฟเบอร์นะคะขนาดใหญ่เพิ่มเติมด้วยค่ะ
อย่างด้านหลังของดิฉันคุณผู้ชมจะเห็นว่านี่เป็นภาพของโครงกระดูก
ที่เจ้าหน้าที่ได้นำขึ้นมาจัดเรียงนะคะ
หลังจากที่ดำน้ำลงไปแล้วก็ตรวจพบเป็นโครงกระดูกของมนุษย์นะคะอีกกว่าสามสิบ สามสิบชิ้นค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็กำลังตรวจสอบนะคะ
แล้วก็นับจำนวนของโครงกระดูกที่ตรวจพบด้วยค่ะ
โดยก่อนการเริ่มค้นหานะคะเจ้าหน้าที่ดศนะคะ
ได้มีการขอหมายค้นบ้านจากศาลจังหวัดมีนบุรีนะคะ
ไปแสดงต่อป้าเล็กค่ะซึ่งเป็นป้าของนายอภิชัยองค์วิสิต
หรือในไอซ์ให้รับทราบนะคะ
พร้อมกับขออนุญาตตรวจค้นในจุดต้องสงสัยเพิ่มเติมค่ะ
ซึ่งป้าเล็กนะคะก็ได้อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ทำการค้นหา
แต่ว่าไม่ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะคะ
จากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำ
มูลนิธิร่วมกระตันยูร่วมยี่สิบนายนะคะ
ก็ได้มีการวางแผนดำน้ำภายในบ่อน้ำที่มีความลึกประมาณสองเมตรค่ะ
โดยจะทำการขึงเชือกนะคะตามขนาดความยาวของบ่อ
แล้วก็ดำน้ำไล่ไปตามแนวเชือก
เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหา
ลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของชุดประดาน้ำ
มีการเตรียมการในการดำน้ำครั้งนี้ค่ะ
จะวางงานจะขึงเชือกใต้น้ำเป็นรูปตัวแอลจากขอบตามขอบบ่อนะครับ
พอขึงเสร็จปุ๊บเป็นแนวตรงครับเป็นแนวเป็นรูปตัวแอลขึงเชือกใต้น้ำ

แล้วก็คือเราก็เราจะนอนบนผิวน้ำแล้วก็จะใช้มือค่อยไล่ไปครับ
โอกาสที่ว่าโครงกระดูกที่หลุดมันจะยากครับ

ถ้าเกิดว่าจุดนี้มันได้อยู่ไม่ครบเราจะขยับเชือก
ขยับออกไปจากแนวที่เราหาไปเรื่อยออกไปเรื่อยครับ

ซึ่งหลังจากเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำของมูลนิธิร่วมกระตันยูนะคะ
ได้มีการดำน้ำตั้งแต่ช่วงเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้นะคะสิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาที
ก็รวมหนึ่งชั่วโมงกว่านะคะ
อย่างที่รายงานไปเมื่อสักครู่ว่าพบโครงกระดูกอีกกว่าสามสิบชิ้นนะคะ
แล้วก็รวมไปถึงจะมี ซากเรือไฟเบอร์นะคะขนาดใหญ่
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะได้นำขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ
แล้วก็ยังคงดำน้ำอย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำนะคะยังบอกนะคะว่า
จากสภาพพื้นที่บ่อน้ำและสภาพน้ำ
ก็ดูแล้วไม่มีความยากลำบากในการดำน้ำนะคะ
ซึ่งหากเจอสิ่งของหรือชิ้นส่วนต่างเพิ่มเติม
จะพยายามนำขึ้นมาทันทีค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ทำการตรวจสอบบริเวณประตูหน้าบ้านของในไอซ์
ว่าตรงกับเหล็กดัดประตูที่ตรวจพบในบ่อน้ำ

สำหรับการตรวจค้นในบ่อน้ำภายในบ้านของในไอซ์ครั้งนี้นะคะ

หลังจากที่ตำรวจนะคะได้สอบปากคำในเอ็ม
เพื่อนของในไอซ์ที่ให้ข้อมูลว่า

ไอซ์ได้ก่อเหตุฆาตกรรมหญิงสาวแล้วอำพลางศพ
โดยพยานนะคะให้การว่ายังมีอีกศพ
ที่ถูกฆ่าบรรจุหีบเหล็กถ่วงน้ำเอาไว้
แล้วก็ยังมีพยานอีกสี่ปากนะคะที่อยู่ระหว่างการสอบสวน
เมืองต้นนะคะได้ข้อมูลว่าน่าจะมีมากกว่าสามศพ
ที่ถูกฆาตกรรมอำพรางตั้งแต่ก่อนปี สองพัน
ซึ่งโครงกระดูกชิ้นส่วนที่ตรวจพบเมื่อวานนี้นะคะ

จะตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลเพื่อดูว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
เนื่องจากเชื่อว่าอาจเสียชีวิตมาแล้วหลายปีค่ะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ยังคงเกาะติด
ภารกิจการดำน้ำค้นหาศพอีกหนึ่งศพนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งระดมกำลังดำน้ำค้นหาอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็ยังไม่ยุติการค้นหาค่ะ
หากมีความคืบหน้าหลังจากนี้นะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานกลับไปยังสถานีอีกครั้งค่ะ
ระวีการแก้วิจิตรายงานจากซอยเพชรเกษม สี่สิบเจ็ด ค่ะ

คุณระวีการรายงานจากบ้านพักของในไอซ์ที่ซอยเพชรเกษม สี่สิบ
คือบ่อนี้มัน กว้างตั้งไร่กว่าลึกสองเมตรแล้วก็อีกหนึ่งเขาเรียกว่า อ่าฮะใช่ครับ
เป็นหนึ่ง ความยาก ลำบาก ก็คือว่ารู้มาว่าในไอซ์เนี่ยเขาเลี้ยงปลาที่มันดุร้ายปลาช่อนอเมซอน ปลาจระเข้หรือว่าปลาอัลลิเกเตอร์อยู่ใน บ่อด้วย หนึ่งอุปสรรคนะเออ ครับ ใช่ฮะใช่ฮะ
ดังนั้นก็เลยต้องทำงานอย่างระมัดระวัง
เพราะว่าปลาพวกนี้พร้อมที่จะโจมตีมนุษย์ได้ตลอดเวลา

แล้วก็ใช้วิธีในการถ่วงน้ำอย่างทารุณ
อย่างที่เจ้าหน้าที่เจอทั้งประตูเหล็กดัดนะครับ
ทั้งดัมเบลทั้งม้านั่งหินที่โยนทับศพไว้สองตัวเนี่ยนะฮะ

เอาไปเทียบกับวงกบประตูบ้านพักของนายไอซ์
ปรากฏว่ามันตรงกันพอดีเด๊ะเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้ยุทธวิธีปูพรมแต่เป็นการปูพรมในน้ำนะครับ